มาต่อกันที่เรื่องราวการอ้างตัวเป็นตำรวจค่ะคุณผู้ชม
วันนี้มีสองข่าวต่อเนื่องกันเลยนะคะ
ข่าวแรกเนี่ยเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์มีชายชะกันสี่คนค่ะ
เขาอ้างว่าเป็นตำรวจมาบุกรุกบ้านแล้วก็เอาข้าวของเอาทรัพย์สินไปนะคะ

นี่แหละค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายในบ้านหลังหนึ่งนะคะ

โพสต์อ้างว่าเป็นเหตุการณ์ชายชะกันสี่คน อ้างตัวว่าเป็นตำรวจค่ะ
บุกเข้ามาในบ้านส่งเสียงดังบอกให้คนที่อยู่ในบ้านออกมา
ก่อนที่จะมีการฉุดกระชากลากถูกันนะคะ
คลิปถูกโพสต์เมื่อวานโดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าฉัดมณีพลเผาค่ะ
เขียนข้อความว่ารถทะเบียน หนึ่งกไก่ททหาร สองสี่ศูนย์สี่ กรุงเทพ โตโยต้าวีออสสีขาวมากัน สี่ คน
อ้างตัวเองว่าเป็นตำรวจ ตำรวจแบบไหนคะ
มาถึงขึ้นบ้านไม่มีหมายจับแต่ลากให้ไปขึ้นรถให้ได้
มีกระชากสร้อยคอจนขาดแล้วจะไม่ให้คืน
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปล่าสุดก็มีคนแชร์ไปกว่า หนึ่งพัน ครั้งค่ะ
แล้วก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็แนะนำให้เจ้าของบ้านไปแจ้งความไว้
เพราะคาดว่านี่ต้องเป็นตำรวจปลอมแน่นะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลสอบถามไปยังเจ้าของคลิป
เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเวลาห้าโมงเย็น
ที่หมู่สามตำบลบางนางอำเภอพานทองชนบุรี

มีชายสี่คนนี้แหละแต่งตัวสวมเสื้อกั๊กตำรวจ
อ้างว่าเป็นตำรวจมาถามหาพี่ชายของตัวเอง
บอกว่ามีเรื่องจะคุยแล้วก็ลากตัวพี่ชายไปนะคะ
แต่สุดท้ายตัวเองก็ตะโกนให้คนมาช่วย
ชายทั้งสี่คนก็เลยปล่อยตัวพี่ชาย

กุญแจรถสองคันหนีหายไป
ทั้งนี้หลังจากเกิดเหตุก็ได้เดินทางไปแจ้งความ
ไว้ที่สพพันธองเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกประกาศยะติร้อยเวร
เจ้าของคดีสพพันธองจังหวัดชนบุรี

ว่าเหตุการณ์นี้ทางผู้เสียหายได้เดินทางมาแจ้งความไว้
แล้วก็ส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เบื้องต้นวันนี้จะมีการนัดสอบสวนข้อเท็จจริง